นักร้องสามร่างเล็กอย่างดาเอโนฟินนะครับได้สมทบทุนนะครับ
เป็นเงินกว่าแสนบาทนะครับเข้าร่วมโครงการในการทำสาธารณกุศลของพระบินบรรลือฤทธิ์ครับ
เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีจิตใจงดงามนะครับสำหรับนักร้องสาวทรงพลังอย่างดาธนิดาธรรมวิมล
หรือว่าดาเอ็นโดฟินครับซึ่งเธอได้ใช้เงินเก็บสะสมจากการทัวร์คอนเสิร์ตจำนวน หนึ่งแสน บาท
มอบให้กับมูลนิธิร่วมกระตันยูของพระบินบรรลือฤทธิ์นะครับเพื่อใช้ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก
โดยดาก็เปิดเผยว่าการทำบุญในครั้งนี้ตั้งใจถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และหลังจากนี้จะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถือว่าเราวางแผนไว้กับตอนนั้นยังเป็นพี่บินอยู่พี่บินก็ทำงานร่วมอาสานะคะอาสาสมัคร
แล้วก็ดาก็ติดตามเพจของพี่บินมานาน ตอนนี้เป็นพระบินแล้ว แล้วดาก็จะได้ถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ช่วยพระบินไปนะคะในเงินจำนวนนั้นแล้วก็พระบินก็ได้ไปใช้ในงานอาสาสมัคร
ดาชอบงานอาสาสมัครอยู่แล้วค่ะก็ถือว่าอันนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งส่วนที่ดาได้ทำถวาย
หลวงท่านบอกว่าเราทำหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุด
แล้วทุกอย่างมันจะดีสังคมมันจะดีประเทศชาติมันจะดีจริง
หน้าที่ของดาก็คือเป็นนักร้องศิลปินนะคะก็ทำหน้าที่ของดาให้ดีที่สุดแล้วกัน